ข่าวแรกต้องติดตามเพราะว่านำเสนอยาวเหมือนกันวันก่อน
ก็เป็นเรื่องราวของแม่ค้าที่เขาว่ากันว่าเอาน้ำแข็งเก่ามาใช้ซ้ำ
เทกลับไปในถังน้ำแข็งแล้วก็เอาหลอดดูดที่ลูกค้าอาจจะบอกว่า
ไม่ได้ดูดก็เลยจะเป็นการประหยัดต้นทุนนะคะ
เอามาล้างแล้วก็เอามาให้บริการกับลูกค้าที่มาเป็นหน้าใหม่นะคะ
ล่าสุดเรื่องนี้ไปสอบถามกับแม่ค้าฟังความอีกข้างหนึ่งกันบ้าง
เล่าย้อนเท้าความไปก่อนเผื่อคุณผู้ชมพลาดไปนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยก็ถูกโพสต์โดยนักศึกษามหาวิทยาลัย ราชภัฏจันทร์เกษม
เป็นนักศึกษาคณะวิทยาการจัดการสาขาวิชานิเทศศาสตร์นะคะ
ก็โพสต์ผ่านแฟนเพจนี่แหละบอกว่าเอาน้ำแข็งเก่ามาใช้ซ้ำ
แล้วก็มีการเอาหลอดดูดเนี่ยมาใช้ด้วยก็เป็นมุมที่แอบถ่ายมาแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ร้านค้าขายน้ำหลังมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ
ก็พบกับนางสมรที่ก็เป็นแม่ค้าที่อยู่ในคลิปตกเป็นจำเลยของสังคมนะคะ
ก็เปิดเผยว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยเกิดจากความเข้าใจผิด
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าหลังเกิดเรื่องคลิปเผยแพร่ออกไปโอ้โหกลายเป็นไวรัลขนาดนี้
ลูกค้าหดหายไปเกินครึ่งค่ะ
นางสมรบอกว่าส่วนตัวเนี่ยขายน้ำอยู่ตรงนี้มาเป็นเวลา สาม ปี
ไม่เคยเกิดปัญหาแล้วก็ยืนยันว่าจะไม่เอาผิดทางคดีความกับนักศึกษา
แต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยขออยากจะขอให้เข้ามาพูดคุยนะคะ
ปรับความเข้าใจกันส่วนตัวพร้อมที่จะให้อภัยนักศึกษาทุกอย่าง
ส่วนที่นักศึกษาบอกด้วยบอกว่าเนี่ยหลังจากไปตรวจสอบแล้ว
พบว่ากระทำผิดจริงทางสำนักงานเขตได้ลงมาปรับแล้ว ห้าพัน บาท
นางสมรบอกว่าน่าจะเกิดจากความเข้าใจผิดของกลุ่มนักศึกษาค่ะ
ไปฟังเสียงจากแม่ค้าที่ตกเป็นจำเลยสังคมที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่ณตอนนี้ค่ะ
คือเกิดความเข้าใจผิดกันมากกว่า จะมีลูกค้าเยอะอยู่วันนั้น
แล้วตอนนี้ก็มานั่ง แล้วจะมีหลายคนสั่งน้ำ
แล้วมีโต๊ะหนึ่งเขากินน้ำอยู่กินน้ำโค้ก
แล้วน้ำโค้กหมดเพราะเผ็ดเขาก็เลยบอกว่าป้าเอาน้ำสไปร์
ใส่แก้วเลยไม่ต้องเททิ้ง ไม่เป็นไรผมกินได้เพราะผมรีบ

เพราะว่าน้ำโค้กกับน้ำสไปรท์มันคนละสี
แล้วมันก็ ป้าก็งึกงัก

ใส่เลย แล้วก็เท

คือเปลี่ยนใหม่ให้เขาที่เป็นน้ำสไปร์

ก็แบบ ก็ขอให้เขามาพูด

ก็รู้อยู่ว่ามันแรงเกินไง

ซึ่งในภาพก็ไม่ใช่ป้าคนเดียว

ที่ไหนมั่งก็ไม่รู้แต่ทำไมมาโยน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

กับผู้กระทำไหม ก็เด็กขอให้เด็กออกมาพูดกับป้า มาหาป้าบ้างมาคุยมาถามป้าไม่ว่าเลยมาได้เลย มาคุยมาถามป้าเลยว่ายังไง ป้า ให้อภัยทุกอย่าง
ก็คือเรายืนยันทางเรายืนยันว่าจะไม่มีการแจ้งความดำเนินคดีนะฮะขออย่างเดียวคือให้เด็กมา
ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งของผู้เสียหายนะคะ ทางด้านพ่อค้าส้มตำอยู่ในบริเวณเดียวกันก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าว บอกว่าหลังเกิดเรื่องได้รับผลกระทบเหมือนกัน
ลูกค้าเนี่ยหายไปเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยอยากจะขอความเห็นใจนักศึกษา แล้วก็อาจารย์
เจ้าหน้าที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม เนื่องจากร้านส้มตำกับร้านน้ำเนี่ยเป็นคนละร้านกัน ส่วนข้อเท็จจริงจะเป็นยังไงอยากจะให้สังคมตัดสินเองค่ะ
ลูกค้าหายไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม และรายได้ที่ได้รับ ก็รายได้ที่ได้รับก็ตอนนี้ขายของก็ยังไม่ได้ทุนเลยครับ แย่มากเลยครับตอนนี้ ก็ขอความเห็นใจพวก
ศึกษา อาจารย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ในมหาวิทยาลัยจันทร์เกษมครับให้เข้าใจด้วยว่า ร้านอาหารกับร้านน้ำคนละร้านกันครับ เพราะตอนนี้รายได้แย่มากเลย
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราเห็นคลิปอะไรบ้าง
แล้วเรามีความเชื่อมั่นว่ามันมีข้อเท็จจริงเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ผมหันหน้าขายของอย่างเดียวผมก็ไม่เห็นหรอกตอนเขาทำ
แล้วให้สังคม
เรื่องนี้นะคะล่าสุดนายชวริตทรงนวรัตน์
เบื้องต้นตอนนี้ยังไม่พบผู้กระทำผิด
นะคะ โดยผู้ค้าก็ยืนยันว่าไม่ได้นำน้ำแข็งเหลือใช้กลับมาใช้ซ้ำ

ซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้ค้าร้านค้าโดยรอบทั้งหมด หก ราย
รวมไปถึงนักศึกษาที่เกี่ยวข้องอีกสามราย
คาดว่าจะทราบข้อเท็จจริงในเร็วๆนี้นะคะ
สองมุมแต่ก็เห็นใจผู้ค้าร้านค้าเหมือนกัน
เพราะว่าจริงก็เกิดเหตุแบบนี้

แต่ว่าตอนนี้ค่อนข้างมั่นใจว่าไม่มีใครกล้าทำแบบนี้แล้ว
เรื่องต้นคิดว่าน่าจะไว้ใจได้กลับไปทานไปอุดหนุนกันได้ปกติ
บอกแล้วว่าถ้ากลัวอาหารเขาอร่อยก็ไปทานเถอะค่ะ

พูดจริงอันนี้พูดจริงไม่ได้ประชดหรืออะไรนะ
คือเพื่อความมั่นใจของตัวเองในเมื่ออาหารไม่ได้มีปัญหาอะไร
แล้วก็เชื่อว่าหลายคนที่ไปก็ติดใจในเรื่องของรสชาติอาหาร

เอาหลอดไปพอจบทุกอย่างแก้ปัญหาได้